เพราะว่าโอ๊ยไม่ค่อยมีข่าวชงข่าวเช้า

ไปมาหนุ่มช้อนบอกว่ากำลังซุ่มทำโปรเจกต์โฟโต้บุ๊กอยู่
แล้วก็หนังสืออีกสองเล่มคู่ไปกับงานแสดงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องความรักกับนางเอกรุ่นน้อง
คุณพิมพิมประพาเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าห่างกันแล้วนะคะ
ช้อนบอกโสดเพียวไร้สาวข้องเกี่ยวเนี่ยมาเกือบหกเดือนแล้วล่ะจ้า

มากี่เดือนแล้วครับ เออ ผมว่าเกิน สี่ห้า เดือนแล้วนะนะครับสักพักใหญ่เกือบจะเข้า

ปีละอะไรอย่างเงี้ยครับ นะคะก่อนหน้านี้ก็มี ข่าวมานะโอ้ยดรามงดราม่ารักเราสามคนนะคุณผู้ ชมค่ะแต่ตอนนี้ก็บอกว่าห่างกันแล้วห่างกันแล้วนี่แสดงว่าคบกันเหรอ ค่ะ อืมคือก่อนหน้านี้
ก็แสดงว่าคบกันสิอันนี้ฉันคาใจนะชอนนะ เออนะคะในคำตอบนะจ๊ะสรุปตอนนี้โสดสนิทนะคะก็รอ ติดตามผล กันต่อไปเนาะ ใช่ ค่ะ